นี้คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าความรักความผูกพันของพี่น้องในวงการบันเทิงของเรานี้นะคะ
มีไม่สิ้นสุดแล้วก็มีให้กันอย่างต่อเนื่องจริงค่ะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาเรียกได้ว่าเป็นการรวบรวมแล้วก็รวมตัวบรรดาศิลปินลูกทุ่งทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะคะ
เพื่อเป็นการไว้อาลัยพ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณกับงานคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ
มากันแน่นเวทีเลยค่ะไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ

วัยพฤษเพชรสุพรรณค่ะอย่างที่บอกไปว่าพ่อจากไปก็จริง
แต่ว่าทุกคนก็ไม่อยากให้ทุกคนยังเศร้ายังโศกกันอยู่
อยากให้จดจำแต่เรื่องราวดีแล้วก็ความสุขที่พ่อวัยพฤษเคยมอบให้นั่นเองนะคะ
งานนี้จัดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นคืนแรกค่ะ
ที่สนามวัดวังน้ำเย็นอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีนี่เองนะคะ
ทุกคนร่วมกันจัดงานเพื่อแสดงความไว้อาลัยต่อพ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณ
ในวาระครบหนึ่งร้อยวันค่ะ
และจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันเสาร์ที่เจ็ดพฤษภาคมนี้นะคะ
ส่วนบรรยากาศเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะก็คลาคร่ำไปด้วยแฟนเพลงของพ่อวัยพฤษ
ที่มาร่วมรับชมกันเป็นจำนวนมากนะคะ
พร้อมด้วยทัพศิลปินลูกทุ่งลูกหลานในวงการเพลงค่ะ
พร้อมอกพร้อมใจกันมาขึ้นเวทีเรียกว่ามาด้วยใจกันล้วนเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นน้องมินนี่ไมค์ทองคำเด็กนะคะ
คุณจอมขวัญกรยานุจรีศรีราชา
คุณอาสัญญาพนรายนะคะน้องบูมชายาพามากับแม่นก

ปิดท้ายกันด้วยพี่ทศพลหิมพานนะคะ
มาในบทเพลงนาคสั่งศรีกาค่ะ
เพื่อแสดงความอาลัยแก่พ่อวัยพฤษนั่นเองนะคะ
ส่วนทางด้านคุณอาเสรีรุ่งสว่างค่ะ
ที่เรียกได้ว่าสนิทสนมกับพ่อวัยพฤษมาก
นับถือกันเป็นพี่เป็นน้องกันเลยทีเดียว
บอกว่าวันนี้ศิลปินทุกคนตั้งใจมาร่วมร้องเพลงในงานไว้อาลัย

ส่งให้พ่อวัยพฤษไปสู่พบภูมิที่ดีค่ะ
ลูกทำผิด
ตอนเราเป็นเด็กเราก็ฟังเพลงวัยพจน์อยู่แล้วนะครับ
แล้วก็พอโตแล้วก็มาเป็นศิลปินด้วยกัน

วันนี้ท่านจากไปยังไม่มีวันกลับ
ผมเองเสรีรุ่งสว่างก็
ให้ท่านไปสู่สุขติไปสู่พบภูมิที่ดี
ใช่แล้วค่ะมีเพลงดังอีกหลากหลายเพลงนะคะ
ที่ไม่ว่าปัจจุบันนี้จะผ่านไปนานแค่ไหน
นักร้องรุ่นใหม่ก็ยังนำมาร้องกันอยู่ต่อเนื่องเลยนะคะ

สำหรับพิธีพระราชทานเพลิงศพนะคะ